นิษฐายังไงล่ะคุณผู้ชมค่ะอัปเดตหน่อยซิว่าตอนนี้ท้องอะป่องไปถึงไหนแล้ว
ไหนขอดูหน่อยซิเหมือนเราจะได้เห็นแบบแวบกันสักนิดน้อยนะคะ
เพราะความน่ารักสดใสของวัดที่คุณแม่ป้ายแดงเป็นเหตุค่ะ
นี่เลยนะคะสาวมิวค่ะเธอโพสต์ภาพนี้เลย
เป็นแบบว่าเผยหุ่นนิดนะคะอวดหน้าท้องเบา
เป็นชุดอยู่บ้านนะคะก็เสื้อเนี่ยก็สปอร์ตบาร์นั่นแหละ
ชิ้นล่างก็เป็นกระโปรงแบบทรงสบาย

รวมถึงแฟนคลับก็ทักว่าคุณแม่อะไรอะท้องอะไรอะทำไมหุ่นยังดีอยู่เลย

แต่ต้องเข้าใจด้วยนะด้วยความที่บอกว่าท้องสาวไง

อาจจะออกมาแค่แบบนิดเดียวแบบนี้นะคะเดี๋ยวรอดูพัฒนาการของเจ้าตัวน้อยนะจ๊ะ
ค่ะเออนะคุณผู้ชมนะคะว่าไปเผลอแป๊บเดียวเองเนาะเรือนขวัญ